คุณผู้ชมคะตามกันต่อจำได้ไหมคะดราม่า
สาวลืมมือถือบนรถแท็กซี่ทะเลาะกันใหญ่โตบอกว่าถูกแท็กซี่ลากร่างไปไกลกว่าสิบเมตร
ถลอกปอกเปลือกฝ่ายแท็กซี่เองก็ออกมาเล่าอีกเรื่องนึงว่าอ้าวผู้หญิงเล่าเรื่องไม่ตรง
มีสองเรื่องสองราวเกิดเป็นดราม่าบานปลายกันไปใหญ่เลยล่าสุดค่ะตำรวจสภกระทุ่มแบนนะคะ
โชเฟอร์แท็กซี่แล้วก็นัดหญิงสาวที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ยมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ต้องบอกว่าบรรยากาศถือว่า ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี คือทั้งคู่ยอมขอโทษซึ่งกันและกัน
แล้วก็จบเรื่องกันไปไม่เอาความย้อนไปเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนเผื่อใครไม่ได้ติดตาม
เป็นกรณีที่นางสาวพัฒนันพัฒนวิริยากูลค่ะโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนรถแท็กซี่ที่มีนายเทิดเกียรติคงดีเป็นคนขับ
แล้วเธอก็กล่าวหาว่านายเทิดเกียรติมีเจตนาที่จะขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอ
เพราะว่าบ่ายเบียงเรื่องการรับสายโทรศัพท์พอโทรไปบอกเมื่อไหร่จะเอาโทรศัพท์มาคืน
โชเฟอร์ก็บอกว่า ขออภัยนะคุณผู้ชมโชเฟอร์บอกว่า กูไม่ใช่ขี้ข้ามึง อืม
ไม่เอาไปคืนให้หรอก แล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โตแต่สุดท้ายเนี่ย อืม
ก็ตกลงนำโทรศัพท์มาคืนกันนะคะแต่จังหวะที่นำโทรศัพท์มาคืนกัน
ไม่มีการลงมาเจรจากันนำมาสู่การที่นางสาวพัฒนันเนี่ย
ไปยืนเคาะกระจกรถซึ่งในรถเนี่ยมีลูกค้าอยู่ห้าคน
มีผู้โดยสารอยู่ห้าคนด้วยไปเคาะกระจกรถแล้วบอกว่า
ซี่คันนี้เป็นมิจฉาชีพแล้วก็บอกว่าแท็กซี่เนี่ย
กระชากรถออกจากที่จอดเอาไว้ทำให้เธอเนี่ย
ถูกลากไปกับถนนไกลกว่าสิบเมตร ฝ่ายแท็กซี่ออกมาบอกว่าไม่จริง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยแต่ผู้หญิงพูดจากับเขาไม่ดีก่อนตั้งแต่โทรมา
เขาก็อยากจะปิดเครื่องเพื่อสงบสติอารมณ์สุดท้ายแล้วเขาก็ขับรถกลับ
เอาโทรศัพท์มือถือมาให้ตอนนั้น ให้โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
รับผู้โดยสารใหม่แล้วผู้หญิงผู้ชายขับรถตามมา
แล้วก็มาเคาะกระจกบอกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเขาเลื่อนรถไม่ได้กระชากรถ
ผู้หญิงเสียหลักล้มเองแต่ไปบอกตำรวจว่าถูกลาก
เนี่ยมันก็ไม่ตรงไง อ่า สองเรื่องราวสุดท้าย นัดเจรจากลายเกลี่ยดีกว่าค่ะ
พลพันตำรวจโทสมชายเต็มเปี่ยมนะคะ
ผู้กำกับการสอบสวนสพกระทุ่มแบนก็เลยนัดทั้งคู่มา
เชิญสื่อมาบอกเป็นสักขีพยานในการเจรจากันเลย
เรื่องมันจะได้ไม่มีสองเรื่องสองราวอีก ซึ่ง ตอนแรกนะ
ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเขาไม่ผิด พันตำรวจโทสมชายก็เลยบอกว่า
ใจเย็นก่อนนะอย่าใช้อารมณ์คุยกัน
ใช้เหตุผลคุยกัน สุดท้ายนางสาวพัทรนันยอมขอโทษกับนายเทิดเกียรติค่ะ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาฐานเรียกรถแท็กซี่และไม่ได้ใช้บริการ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรียกเรียกไปกับแฟนเสร็จขึ้นแท็กซี่ไปปุ๊บ
ยังไม่ทันจะบอกว่าไปไหนทะเลาะกับแฟนยื้อยุดฉุดกระชากระเป๋า
แล้วลงไปทะเลาะกันต่อข้างล่างแท็กซี่ก็งงเลยขับออกไป
เพราะว่าคงไม่ขึ้นแล้วมั้งยังทะเลาะกันไม่เสร็จเลย
ก็เลยขอโทษที่ทำให้เสียเวลาที่เธอเรียกแล้วเธอไม่ได้ขึ้นรถ
ส่วนนายเทิดเกียจโชเฟอร์แท็กซี่พอได้ยินคู่กรณีขอโทษ
เขาก็ยอมขอโทษกลับเหมือนกันค่ะ ก็ขอโทษที่ใช้อารมณ์
แล้วก็พูดคำหยาบคายใส่จนทำให้เรื่องมันบานปลายไปแบบนี้
คำพูดมันอาจจะบิดกันนิดเดียวอาจจะฟังทางนี้ฟังอย่างนี้ทางนี้
ได้ยินเป็นอย่างนี้ ใช่ เพราะฉะนั้นการพูดสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยมันจะทำให้สื่อออกมาไม่ดี อ่า ผมก็
ผมก็คือโอเคผม น้องรับได้ไหมถ้าพี่เขามาขอโทษ
ผมพร้อมที่จะยินดีให้มันจบคือผมว่าโอเคเราไม่ต้องมาเท้าฟาร์มอะไรกันแล้วนะฮะ
ก็คือต่างคนต่างทำมาหากินผมก็พร้อมที่จะขอโทษ
เอาเรื่องที่ผ่านมาเอาเรื่องที่ผ่านมาคือขอให้จบไป นะครับพี่ขอโทษด้วยนะอ่าขอโทษ
คุณแม่ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
คือจริงแล้วนะคุณผู้ชม
เวลามีปัญหาขัดแย้งกันไม่เป็นไรขอบคุณขอโทษ
สามคำนี้มันเป็นคำวิเศษจริงจริงนะคะ มันจบเลยคุณ
มันลดอารมณ์ได้จริงค่ะ แทนที่เราจะพูดคำอื่นเยอะแยะมากมาย
ขอโทษ ครับ จบ อืม อืม ขอโทษค่ะจบกันอย่ามีปัญหายืดเยื้อกันแบบนี้เลย
ทั้งคู่ตกลงกันนะคะว่าจะไม่ดำเนินคดีใดต่อกันทั้งสิ้นเลย
จะเรื่องหมินประมาทจะเรื่องพาดพิงกันในโลกออนไลน์หรืออะไรก็ตาม
เทิดเกียจโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยขอให้นางสาวพัทรนันลบโพสต์
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เพื่อที่เขาจะได้กลับไปทำงาน
แท็กซี่ได้ตามปกติไม่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพ
ซึ่งนางสาวพัทรนันก็รับปากค่ะบอกว่าจะลบโพสต์ให้
และจะไม่มีการกล่าวอ้างหรือโพสต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนี้ต่อไป
แล้วทั้งคู่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อจบเรื่องทั้งหมดและแยกย้ายกันกลับแบบไม่ติดใจอะไรใดๆ
ถึงแม้ว่าการเจรจากลายเกลี่ยที่สภกระทุ่มแบนจะจบลงด้วยดี
แต่ว่านายสมชัยราชแก้วหัวหน้าฝ่ายตรวจการขนส่ง
ก็ต้องเรียกตัวนายเทิดเกียรติมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ
เพราะว่าเขาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพกับผู้โดยสารจริง
คือตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาพูดจาหยาบคาย นะแล้วก็ใช้น้ำเสียงไม่ดี
อันนี้ก็ต้องโดนปรับไปตามกฎนะคะ

กรมขนส่งก็โดนปรับไป หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ให้ไปอบรมสามชั่วโมงเหมือนกันนะคะ

ก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎตาม
แล้วก็อย่างที่บอกเวลามีอะไรเนี่ย

อาชีพต่างกันไม่ได้แปลว่าใครสูงกว่าใคร